มาดูเรื่องนี้อุบัติเหตุบนท้องถนนคุณผู้ชมค่ะ รถสิบล้อขนปลา ครับ
ก็ขับขับมาปรากฏเบรกแตก เบรกแตกแล้วก็ไปพุ่งชนนะคะ โอ้โห
รถเก่งและรถกระบะที่จอดติดไฟแดงอยู่เสียหายทั้งคันนะคะ
มีคนได้รับบาดเจ็บสองรายค่ะนี่เป็นภาพเหตุการณ์ตอนเกิดเหตุนะคะ
รถติดไฟแดงอยู่ ครับ นะกล้องเนี่ยบันทึกภาพได้ชัดเจนมาแล้วค่ะ
แล้วเบรกไม่ได้เบรกแตกโอ้โหคือรถก็ติดไฟแดงอยู่ นะคะ
ชนเสียหายไปสองคันนะคะรถสิบล้อแล้วคันนี้เนี่ย
บรรทุกปลามาเต็มคันคือเป็นปลาเป็ดก็คือปลาที่เน่าอะนะคะ
บรรทุกมาเต็มคันพอถึงตรงนี้ชนท้ายรถเก๋งอย่างจัง
จนรถเก๋งกระเด็นไปชนท้ายรถกระบะอีกคันหนึ่งที่จอดติดไฟแดง
คือมันเด้งสองต่อเลยอะ เนี่ยค่ะ กระบะคันหน้าลอยเลย
รถในเหตุการณ์นี้มีพังเสียหายรวมสี่คัน
ก็คือรถสิบล้อนะคะคันต้นเหตุรถเก๋งสีดำเสียหายทั้งคัน
กระบะสีขาวที่ติดข้อบรรทุกผักแล้วก็กระบะอีซูซูเสียหาย
สีน้ำตาลนะครับได้รับบาดเจ็บสองรายนะคะ
ก็นำส่งโรงพยาบาลท่าสารานี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สามแยก
ไฟแดงลิโพนะคะเป็นเส้นนครศรีธรรมราชสุราธานีฝั่งเข้าเมือง
ที่ตำบลท่าสาราอำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราช
สาเหตุเบื้องต้นคนขับรถบรรทุกสิบล้อบอกว่าเบรกแตกค่ะ
ตำรวจก็อยู่ระหว่างการสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงนะคะ
ว่า เกิดจากอะไรกันแน่ค่ะ อืม ฮะ โอ้โหเบรกแตก รถที่ใช้ขนส่งสินค้านี่ อืม
ต้องดูเรื่องของสภาพรถให้สมบูรณ์นะครับนะฮะ